เรื่องของอุบัติเหตุกันบ้างคุณผู้ชม

โดยเฉพาะช่วงที่ฝนตกแบบนี้

เหตุการณ์เกิดขึ้นสี่โมงเย็นวันที่สิบเจ็ดมิถุนายน
บริเวณหน้าร้านโชคชัยการยาง

อำเภอขลุงจังหวัดจันทบุรีนะคะ

รถกระบะสีบรอนเงิน

ขาดครึ่งกระเด็นตกไป ในร่องน้ำกลางถนน ต้องชน เร็ว ขาดครึ่งชนแรงขนาดไหนจน เนี่ยโอ้ต้องมาเร็วขนาดไหนอะ เสาไฟฟ้า ขาดเลยอะครึ่งอะ
ดครึ่งแล้วมีผู้ที่ติดอยู่ภายในรถกระบะสองคนด้วยนะคะ

ก็ช่วยกันนำร่างทั้งสองคนออกจากรถค่ะ

นายศรีรุ้งหอมจันทร์อายุประมาณสักสี่สิบปีนะคะ

เขาไม่ได้รับบาดเจ็บนะ เออแต่ โอ้โหเดชบุญ

ดีได้รับบาดเจ็บค่ะแต่ก็ยังรู้สึกตัวดีนะคะ
เจ้าหน้าที่กู้ชีพนำตัวส่งโรงพยาบาลอย่างเร่งด่วนเลยค่ะ
ทีนี้มาสอบถามหน่อยคุณศรีรุ้งไปไงมาไงถึงมาเกิดอุบัติเหตุ
คุณศรีรุ่งคนขับบอกว่ากำลังขับรถจะมุ่งหน้าไปจังหวัดตราด
มาถึงจุดเกิดเหตุคุณผู้ชมฟังให้ดีมันเกิดอะไรขึ้น
เขาบอกว่าลื่นน้ำฝนค่ะ น้ำฝนที่ตกลงมา น้ำฝน
คุณดูนี่เห็นไหมน้ำกระจายเลย ปล่อยแบบนี้ใช่ไหมน้ำเจิ่งนองมาถนนนิดนึงเนี่ย
มันทำให้ถนนลื่นเขาเองก็ควบคุมรถไม่ได้รถก็เลยเสียหลัก
หมุนไปฟาดกับเสาไฟฟ้าจนขาดจากนั้นรถก็พุ่งลงไปในร่องน้ำกลางถนนนะคะ
เขาบอกโอ้โหยังถือว่าเคราะห์ดีตรงที่ว่ามันไม่ข้ามไปอีกฝั่งนึง
ไม่งั้นอาจจะโดนรถชนซ้ำก็ได้
เบื้องต้นตำรวจสภขลุงก็นำตัวนายศรีรุ้งไปดำเนินคดี
จากว่าทำให้ทรัพย์สินทางราชการเสียหายนะคะก็คงต้องตกลงเรื่องของการชดใช้ความเสียหายต่อไป
ช่วงนี้ต้องฝากเตือนนะคุณชิสาเพราะฝนเวลามันตกลงมามันก็ทำให้ถนนลื่นถูกไหม
ยิ่งโดยเฉพาะช่วงแรกของการที่ฝนตกลงมาปล่อยลงมาเนี่ย
มันไปผสมกับเศษ ใช่มันกลายเป็นว่าถนนเนี่ยยิ่งลื่นมาก ขี้ฝุ่น ค่ะ